ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่ง
เขามีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลบอกว่าช่วยกันให้เบาะแสหน่อย
เพราะว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
เขาไปชนเข้ากับบิ๊กไบท์ชนเสร็จแล้วหนี
หนีและยังไปชนรถคันอื่นจนได้รับความเสียหายอีกนะ คะ ค่ะ
มีคนขับบิ๊กไบท์อีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์เขาพยายามขับตามคันนี้แหละ
แต่ตามไม่ทันจริงเพราะฉะนั้นถ้าใครได้เห็นแล้วเนี่ยนะคะคลิปนี้
แล้วมีเบาะแสที่จะแจ้งช่วยกันหน่อยนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เฮ้ย หยุดหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย อย่าหนีอย่าหนี กลับกลับเฮ้ย นี่เลยเป็นคลิปเหตุการณ์นะคะ
พยายามไล่ตามแล้วแล้วก็ตะโกนให้หยุดแล้ว
คนซ้อนบิ๊กไบท์ลงไปพยายามจะจับตัวไว้แต่เขาขับรถหนีไปอะค่ะ
แล้วบิ๊กไบท์เขาก็พยายามตามต่อ นี่แหละค่ะ พอไปถึง
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วหนีกันไปอีกเนี่ยมันจะมีช่วงของทางแยก
ที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้ว คือเขาก็ยังไปเฉียวชน
นี่ไง โอ้โห แล้วก็ขับหนีไปอีกเลยนะคะ
ไปบนถนนใหญ่คนขี่บิ๊กไบท์คันนี้ก็ขี่ไล่ตาม
คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยขี่เร็วมากไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะ
และยังทำท่าไม่รู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นค่ะ
พอคนขับบิ๊กไบท์เขาขี่ไปได้ระยะหนึ่งก็ไปเจอสี่แยกไฟแดง
คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ยังแทรกรถคันอื่นเฉียวกระจกรถคันอีกสองคัน

ทำให้คนขี่รถบิ๊กไบท์เขาไล่ตามไม่ทันเพราะว่าเขาไม่ได้ฝ่าไฟแดงอะนะคะ
นี่แหละคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่ถูกเฉียวชนก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาบอกว่าโชคดีที่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ซึ่งคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเลยที่คุณผู้ชมเห็น
ถูกบันทึกโดยกล้องที่ติดอยู่กับหมวกกันน็อกของคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
ขี่ตามหลังบิ๊กไบท์คันแรกที่โดนชนนะคะ
ก็จะเห็นเลยว่าคือเขาผิดเต็มอะ
เพราะว่าคนขี่บิ๊กไบท์เขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
จะเลี้ยวอยู่แล้วแต่คันนี้แทรกขึ้นมาชนเลยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขามีการชิปแชร์คลิปกัน
เพื่อที่จะให้หาเบาะแสคนใส่เสื้อขาวนี่แหละที่ขับหลบหนีไปเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เขาก็เลยแชร์ต่อกันแล้วก็บอกว่าช่วยตามหาหน่อย
คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ชนแล้วหนี
ถ้าใครทราบเบาะแสเนี่ยจริง ๆ เห็นหน้า แป๊บหนึ่งด้วยนะคะ เห็นหน้านะชัด นะค่ะ
เจ้าของคลิปบอกว่าเขามีรางวัลให้ถ้าใครแจ้งเบาะแส
และนอกจากนี้เจ้าของคลิปยังไปแจ้งความไว้ด้วยที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ในที่สุดค่ะตำรวจสามารถติดตามจนพบรถจักรยานยนต์ของคนดังกล่าว
ทราบตัวและพิกัดของคนขี่รถจักรยานยนต์
แต่ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เจ้าของรถค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีรายงานว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปแล้ว
ทางเจ้าของคลิปจึงฝากแจ้งบอกว่าไปมอบตัวซะ
ไม่อย่างนั้นต้องให้ตำรวจออกหมายจับและดำเนินคดีตามกฎหมายทันที

ถ้าใครมีเบาะแสเพิ่มเติมอีกก็แจ้งไปได้ค่ะ
เห็นหน้าค่อนข้างชัดนะแล้วบางทีก็
ช่วงแรกของคลิปจะเห็นทะเบียนด้วยด้านซ้ายมือ
แต่ว่าคือทะเบียนพอสืบไปแล้วปรากฏว่าคือคนขี่ ไม่ใช่ เจ้าของ อืม อืมอืมไม่ใช่
ก็ต้องไปถามเขาว่าวันนั้นเขาให้ใครยืม